คุณคุบเอาเอา เอาเอาเอา

สวัสดีทั้งสามท่านแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

ตาเลย นี่ มาเผาถ่านซะหน่อย

เป็นผลจากการเผาไหม้นี่แหละครับ
พอดีมีเจ๊ข้างบ้านเขามาบ่น
เขาบอกว่าเอ๊ะเนี่ยเมื่อวานไปตลาดไปสั่งข้าวทำกระทะมา

เมื่อวานไปตลาดมาไปสั่งทำเตาหมูกระทะแล้ว

ตอนนี้ถ้าเกิดมีนโยบายรัฐบาลมา
ถ้าเกิดใครเผาถ่านเผาอะไรที่มันเกิดควันเนี่ย

ผมก็เลยเอ๊ะไปหาวิธีที่จะทำไงเวลาเผาถ่านไม่ให้มีควัน
ครับ นี่ก็เลยได้วิธีมานะครับ
เป็นวิธีที่เผาทานแล้วไม่ทำให้เกิดควัน
เออยังไงน่าสนใจมาก เคยแต่เจอเตาปิ้งไร้ควัน

เวลาเผาถ่านแล้วไม่ทำให้เกิดควันเนี่ย
มันมีวิธีที่หลายคนสามารถทำได้

อย่างแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปที่เตาถ่านกันก่อนนะครับ
เวลาเผาถ่านแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างแรกที่เราต้องทำคือ

ตรนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราเอาไม้เนี่ยนะครับมาวางไว้บนปากหลุมนะครับ
มีลักษณะเป็นเหมือนตะแกรงนะครับหลังจากนั้นเอาเศษไม้ที่เราจะใช้ทำถ่านเนี่ยนะครับใส่ลงไปนะครับ

แล้วกลบด้วยพวกฟางข้าวต่างพวกใบไม้แห้งต่าง
เพื่อที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงแล้วก็จุดไฟนะครับเราเอาดินกลบไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้ความร้อน
ภายในหลุมที่เราขุดไว้
ที่สำคัญครับต้องเจาะรูบนหลุมไว้ด้วยนะครับ
เพื่อที่จะทำให้เกิดการถ่ายเทของอากาศนะครับ
จึงทำให้ความร้อนเปลวเพลิงต่างที่อยู่ภายใน
สามารถที่จะลุกไหม้ได้ตลอดนะครับ
ทำแบบนี้ทิ้งไว้หนึ่งคืน
หลังจากนั้นเราก็จะได้ถ่านที่มีคุณสมบัติ
ก็คือเวลาเราเอามาใช้จะไม่มีควันเกิดขึ้น
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาที่

สำหรับใครที่จะต้องใช้ฟืนในระยะนี้

เพราะว่าตอนนี้การเผาฟืนเผาเศษใบไม้

อากาศค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรคสำคัญเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองอากาศในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ
เพราะว่ายังคงเย็นโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ดังนั้นควันที่ลอยขึ้นมาก็จะไม่สามารถที่จะถ่ายเทออกไปได้นะครับ
ส่วนในช่วงเย็นบ่ายเนี่ยนะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่ลมเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงกระแสลมนั้นจะแรงเป็นพิเศษนะครับ

ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้เกิดการลุกไหม้ติดไฟเป็นวงกว้างมากขึ้น
คุณผู้ชมดูกราฟิกนี้เป็นกราฟิกแสดงการเคลื่อนตัวของกระแสลมนะครับ
สีเขียวดีเป็นการจำลองว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับ
ลมจะแรงมากน้อยแค่ไหนจะพบว่า ถ้าหากเราคำนวณต่อไปเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นเป็นต้นไป ความร้อนจากดินครับจะเริ่มมีการลอยขึ้นไป
ด้านบนท้องฟ้ามีการแผ่ออกมาเรื่อยนะครับเราจะรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
สิ่งที่เข้ามาแทนก็คือเป็นอากาศอีกจุดหนึ่งนะครับ
เคลื่อนที่เข้ามาแทนการเคลื่อนที่เข้าไปทดแทนกันแบบนี้เนี่ยนะครับ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางครับภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกอีสานตอนล่างเป็นจุดที่อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่ากระแสลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ใครที่จะจุดฟืนจุดไฟก็เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่เราเอามาให้กับทุกท่านนะครับ

จะเป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้เราสามารถให้จะมีทางเลือกอื่น
ซึ่งถ่านเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นการประหยัดพลังงานแล้วใช่ไหมครับ

เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณสุภาษาลาอ่านว่าช่วงนี้มีความชื้นเยอะนะครับ
ถ่านสามารถที่จะดูดความชื้นได้
แล้วก็ความชื้นต่างเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดกลิ่นภายในบ้าน
ถ้าเกิดเราถ่านไปไว้ก็ดูดความชื้นเข้าไปก็ดูดกลิ่นเข้าไปด้วย

เวลาเราเปิดแอร์เนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าบ้านเรามีความห้องเรามีความชื้นเยอะ
เราเปิดแอร์เราจะรู้สึกว่ามีกลิ่นเหม็น
มันจะมีโหมดนี้คือโหมดกำจัดความชื้น
กลิ่นจะหายไปนี่แต่ว่าเราใช้ถ่านแทนได้

คุณคุปตนันนี่เป็นคนเอาถ่านนะ

ช่วงนี้เตาแก๊สแพงครับเราผ่านไปก่อน
คุณต้องรับมุกผมหน่อยที่ผมพูดถึงเนี่ย
เป็นคนเอาถ่านกับเป็นคนไม่เอาถ่านเนี่ย

เดี๋ยวเผาจะครบ๒๔ชั่วโมงแล้ว

ให้คุณสุภาษาลาไปลองใช้ก่อนแล้วกันนะครับ

เดี๋ยวไปบอกเจ๊ข้างบ้านเดี๋ยว

นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องอะไรมาฝาก
ติดตามกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวครับผม ขอบคุณ
อย่าให้มีควันมาแบบนี้อีกเนอะเขามีวิธีแล้วไง

ส่วนใครจะเอาไปทำเครื่องกรองน้ำ
แม่ผมพูดถึงเรื่องอะไรไม่รู้อะสิ
เมื่อวานอเจ้าเขาไปทำเครื่อง